ส่วนนี้พาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐก็มีเรื่องนี้ครับ
ตำรวจจ่อจับหมอเสริมอึมดับสลด
เป็นเหตุการณ์ที่สาวประเภทสองปริญญาโทมชไปผ่าตัดศัลยกรรมหน้าอก

แต่ปรากฏว่าเธอเสียชีวิตคาเตียงหมอเลย
ตอนเสียชีวิตมีหัวใจหยุดเต้น
เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจ
แต่ว่าไม่ทันก็เสียชีวิตในที่สุด
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
นายเอนะใช้เป็นนามสมมุติครับอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นชาวอำเภอเมืองลำพูนเป็นสาวประเภทสองหน้าตาสะสวยเลยล่ะ
ถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลศูนย์ลำปางในสภาพที่ไม่รู้สึกตัว

ต้องช่วยปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตไว้ได้
จากการสอบถามญาติแล้วก็สอบสวน
ก็ปรากฏว่านางสาวเอก็ไปผ่าตัดเพิ่มความอึมของหน้าอกที่คลินิกแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดลำปางปรากฏว่าเสียชีวิตในคลินิกแห่งนั้นแหละครับ
ก็นายเอเกิดอาการช็อกและหัวใจหยุดเต้นทันทีในขณะที่ผ่าตัดนะครับ
แพทย์ก็ชี้ภาวะการเสียชีวิตเกิดจากอะไรรู้ไหมคุณ

สาเหตุการเสียชีวิตของนาเอมาจากภาวะสมองขาดอากาศ
จากภาวะลมรั่วที่สวงอกด้านซ้ายจึงทำให้เสียชีวิต
ทีนี้หลังจากการเสียชีวิตของนายเอแล้ว
ก็ต้องไปดูเรื่องของความถูกต้อง
แล้วก็การดำเนินคดีกับผู้ประกอบการคลินิกเวชกรรมดังกล่าวนะครับ
ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปาง
นายประเสริฐกิจสุวรรณรัฐ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปาง แล้วก็พันตำรวจเอกจิตพล วงวัน ผู้กำกับการสภ.เขลางนคร ได้ร่วมกันแถลงข่าว โดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปางบอกว่า
ผู้ประกอบการได้มาขอยื่นขออนุญาตและแก้ไขเพิ่มเติม
ประมาณช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา

ยังไม่ได้มาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนด
จริงแล้วจึงยังไม่สามารถอนุญาตให้เปิดบริการได้นะครับ
ทั้งนี้จะได้ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปแจ้งความดำเนินคดี
กับผู้ประกอบการคลินิกเวชกรรมดังกล่าวครับ
ใน การเสียชีวิตครั้งนี้ของของน้องคนนี้เนี่ยนะครับ ก็ พบว่าเป็นสาเหตุการที่เสียชีวิตเนี่ยเกิดจากภาวะ สมองที่ขาดอากาศนะครับเกิดภาวะสมองขาดอากาศจากภาวะลมรั่วภายในช่องทรวงอกด้านซ้ายนะครับอันนี้ แพทย์ที่ทำการชันสูตรนี่บอกระบุว่าอันนี้เป็นเหตุที่ทำให้เสียชีวิตนะครับอันนี้เป็นเหตุ
หากผู้เปิดคลินิกกระทำการโดยไม่ได้รับอนุญาต
แม้ว่าแพทย์จะมีใบอนุญาต

ทั้งนี้ต้องสอบสวนก่อนว่าเกิดจากความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
เกิดจากผลกระทำโดยตรงโดยไม่มีอำนาจ
อาจจะเข้าข่ายฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและก็ไม่เจตนา
ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานและผลการชนะสูตรของแพทย์
และการสอบสวนโดยมีโทษตั้งแต่จำคุก สิบห้า ปี
สูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
ถามว่าเจ้าของคลินิกหายไปหรือเปล่า
หลังวันเกิดเหตุวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม
วันที่ สามสิบ ตุลาคมทางเจ้าของคลินิกเอง
พร้อมกับทางพ่อของผู้เสียชีวิต
ก็เดินทางไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานที่สพเขลางนครแล้ว
ทางพ่อของผู้เสียชีวิตก็ขอให้มีการชดใช้
ค่าเสียหายทั้งค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ค่าเยียวยา
ตามที่เรียกร้องในการเสียชีวิตของบุตรชายนะครับ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบคลินิกแห่งนี้
ในช่วง สองสาม วันนี้พบว่าปิดประตูเงียบนะ
แล้วก็อย่างไรก็ตาม

ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเวลาช่วงเย็น
ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท สนใจติดต่อจุดๆ
แต่หลังเกิดเหตุได้มีการลบคลิปออกไปแล้วนะคุณ

ก็โพสต์แสดงความเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อาลัยผู้เสียชีวิตเพราะบอกว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนดี

แล้วก็ปัจจุบันเรียนจบคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์

และกำลังศึกษาปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อีกด้วยนะครับ